เราจะตามกันต่อเรื่องของเหตุการณ์ที่ถ้ำพระไสงามที่เนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
แต่ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
พบว่ามันมีเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์อยู่ในถ้ำแห่งนี้เนี่ยเยอะแยะไปหมด
ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือ หินที่สีดำดำสีนินนินเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่านี่คือเหล็กไหลนะฮะ
บางคนเข้ามาเพื่อต้องการมาหาเหล็กไหลนะครับ
เอาอะไรมาแซะเอาอะไรมาซ้อเพื่อจะเอาเหล็กไหลออกไป
ถึงขั้นมีคนบอกว่าพระมณัฐ ที่ท่านต้องติดอยู่ในถ้ำน้ำท่วมออกมาไม่ได้
จนต้องไปช่วยเหลือกันเนี่ยเพราะว่าตอนเข้าไปเนี่ย
มุ่งหวังจะไปเอาเหล็กไหลหรือเปล่า ไม่ได้ไปนั่งสมาธิกรรมฐาน ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีชาวบ้านแล้วก็พระบางรูปที่อยู่บริเวณแถวนั้นเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเรื่องของความลี้ลับเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเหล็กไหลที่ถ้ำแห่งนี้มีอยู่จริง
แล้วก็เหล็กไหลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะในถ้ำแห่งนี้จะมีอยู่ในลักษณะที่ว่าอยู่บนเพดาน
อยู่บนพื้นแล้วหรือก็อยู่ตามผนังถ้ำ จะมีอยู่หลายจุดนะคะ ครับ
ชาวบ้านบอกว่าคือไม่ได้สามารถไปยกไปดึงออกมาจากถ้ำได้นะ
คือจะติดอยู่แล้วก็จะแบบเป็นคล้ายหินงอกหินย้อยอยู่ภายในถ้ำ
นี่เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอวันนี้เลยนะฮะ

เอาไปให้คนที่เขาเชี่ยวชาญแล้วก็มีเหล็กไหลเยอะเนี่ยเขาบอกโอ้โหนี่โคตรเหล็กไหลเลยนะ

ชาวบ้านบอกว่ามีเรื่องของเมืองลับแลอีกนะ
มีพญานาคปกปักรักษาอีก

อยู่ที่หมู่แปดตะบนเนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
ที่เราตามข่าวกันมาสองสามวันนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ หินงอกนะหินย้อย
ลักษณะสีนินสีดำเนี่ยอยู่ตามผนังถ้ำเพดานถ้ำเนี่ยเยอะแยะไปหมด
กลมบ้าง นะเป็นรูปทรงต่างบ้าง
แต่ดูอย่างนี้เนี่ยคือถ้าเราไปถึงเราจะแงะจะหยิบออกมาคงไม่ออกหรอก
ใช่ค่ะไม่ได้สามารถโอ้โหไปดึงออกมาได้บางทีอยู่ตรงพื้นไงฮะ
อยู่บนพื้นบางคนนึกว่ายกขึ้นมาได้ไหมอะไรอย่างนี้
แต่เคยมีคนเข้ามาบางคนก็เอามีดเอาอุปกรณ์อะไรจะมาแซะมางัดไป
ชาวบ้านเขาบอกไม่ออกจริงนะฮะไม่ออกจริงนะครับ
นี่ยังมีน้ำขังอยู่เลยฝนตกช่วงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่ถ้ำแห่งนี้อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
จะไปดูความเชื่อโดยเฉพาะเรื่องของเหล็กไหลนะที่ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่ามีเหล็กไหลนะเป็นเครื่องรางของขลังที่สามารถทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะ
อยู่ยงคงกระพันนะครับป้องกันอวิชามนต์ดำศาสตร์มืดอะไรพวกนี้ป้องกันได้หมดนะครับ
ทำลายสิ่งชั่วร้ายได้ทุกคนถึงอยากได้เหล็กไหลมาครอบครองกันเหลือเกิน
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา ให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ก็คือนายวิวรสุวรรณภูมิอายุสามสิบหกปี คือเขามีบ้านพักเนี่ยอยู่ติดกับถ้ำพระไทรงามเลย
บอกพี่ช่วยพาเข้าไปสำรวจในถ้ำหน่อยได้ไหม
หลังจากระดับน้ำบางพื้นที่เนี่ยเริ่มลดระดับลงนะฮะ
ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของถ้ำแห่งนี้นะครับช่วงแรกๆจะเป็นทางที่โปร่งหน่อยโล่งหน่อยเดินได้ง่าย
แต่พอเข้าไปลึกขึ้นไปเนี่ย ยิ่งเลยจุดที่พระมนัสท่านนั่งวิปัสสนาแล้วก็ไปติดอยู่เนี่ย จะเริ่มแคบแล้วก็มืดแล้ว
นายวิวรบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าในถ้ำแห่งนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์แล้วก็เรื่องราวลี้ลับเนี่ยมากมายจริงๆ
และมีเหล็กไหลอยู่จริงนะฮะเขาเองก็ไม่เคยเดินเข้าไปถึงจนจุดถึงจุดสิ้นสุดของถ้ำอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าถ้ำแห่งเนี้ยมันยาวมากน้อยขนาดไหน คือนักสำรวจบางคนมาเดินเนี่ยตามคำบอกเล่าบอกว่าก็เดินไม่สุด บางทีมเข้าไปเนี่ยจากต่างชาติก็มีนะ เดินไปเก้าชั่วโมงต้องเดินกลับมาเพราะไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดมันตรงไหน ค่ะ อืม
ไม่เจอจุดสิ้นสุดสักทีอะ เดินสองรอบก็เดินเก้าชั่วโมงก็ต้องออกมาก่อนเพราะไม่รู้มันจะไปไหนต่อนี่ฮะ คุณณัฐพงศ์บอกว่าเข้าไปนี่ครับท่านผู้ชมครับยืนยันว่าสวย ด้านในเนี่ยสวยนะมี ค่ะ
จากหน้าฝนฝนตกมาเยอะจริงเนี่ยนะครับ
นายวิวรบอกว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นเคยเข้ามาในถ้ำแห่งนี้แล้วเจอเหล็กไหลนะครับ
มันงอกออกมาจากผนังถ้ำแต่ตอนนั้นไม่กล้าจะแตะต้อง
เพราะกลัวว่าจะมีอันเป็นไป
เนื่องจากเขาบอกเล่ากันต่อกันมาเป็นรุ่นนะครับ
บอกว่าคนที่จะนำเหล็กไหลได้จริงเนี่ยจะเอาออกมาได้จริง
ต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการมีวิชาอาคมแกร่งกล้า
ต้องทำพิธีขอเข้ามากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเหล็กไหลในถ้ำด้วย
ซึ่งหากจะเอามาได้เนี่ยก็ต้องใช้มีดอาคมตัดเหล็กไหลเหล็กไหล
ที่มันงอกออกมาจากผนังถ้ำถ้าคนที่ทำไม่มีบุญพอเนี่ย
ไม่มีวาสนามากพอไม่มีวิชาอาคมแกร่งกล้ามากพอ
มีอันเป็นไปทุกราย
ตอนเข้ามาที่แรกพวกผมตอนเด็กก็ มันก็ซนเลยนะครับ
มาเล่นอะไรกันในนี้กีต้าอะไรเหล้า ก็ไม่กินกัน
แล้วที่เขาว่ามีเหล็กไหลมีจริงไหมครับ มีจริงครับ

แต่เห็นคนเท่าอะไรเขาเล่ากันว่ามีพระจะเมาเหล็กไหลนะ

แปลว่าอะไรห้ามห้ามเอาออกมาดูได้อย่างเดียว
ไม่รู้นะครับเห็นเขาว่าผิดอะไรบางอย่าง
แล้วหมายถึงถ้าคนธรรมดาทั่วไปฆราวาสทั่วไปแบบเราเนี่ย

ถ้าไปถ้าเข้าไปได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ปกปักรักษา
แต่ถ้าเอาไปแล้วไม่ได้จะเกิดเรื่อง จะเกิดยังไง ครับผม
ก็จะเสียชีวิตหรือเก็บไข้ได้ป่วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองดูภายในถ้ำกันนิดนึง
เพราะว่าคุณนัทพงศ์ทีมข่าวของเราพร้อมด้วยชาวบ้าน
และประธานสำนักที่พักส่งถ้ำพระไสงาม
ก็เดินสำรวจด้วยกันนะคะ
พอเดินเข้าไปอะค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือทางเข้านะ

จะเห็นว่าเป็นคล้ายกับห้องโถงกว้างอะค่ะ

พื้นเป็นสาย ครับ ระยะทางสักประมาณเจ็ดสิบเมตร
จะไปเจอสามแยกค่ะ
นี่นะคะห้องโถงแบบนี้นะคะ
พื้นจะเป็นทรายแบบนี้ก็จะกว้างหน่อย
หลังจากตรงนี้ค่ะเดินไปอีกสักนิดหนึ่ง

เป็นทางน้ำไหลออกมาจากถ้ำแล้วก็จะไหลไปสู่ลำทานนะคะ
ยิ่งเดินลึกเข้าไป น้ำจะยิ่งเยอะ
ก็จะมีน้ำขังตลอดทางแบบนี้ค่ะ
ช่วงแรกระดับน้ำจะท่วมถึงบริเวณหน้าแข้ง
ของทีมข่าวของเราคุณนัทพงศ์นะคะ
พอเดินเข้าไปเรื่อย น้ำก็จะลึกมากยิ่งขึ้น
มันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นจุดที่มีเป็นแอ่งกระทะค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้คือที่ถึงแข้งถึงหัวเข่าแล้วเห็นไหม
ไม่ลึกเท่าไหร่นะ พอลึกไปเรื่อยน้ำจะยิ่งเยอะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบางจุดจะลักษณะเป็นแอ่งกระทะยิ่งเป็นแอ่งในน้ำลึกเลยนะคะ
จุดที่เป็นแอ่งกระทะค่ะคือจุดที่พระมณัฐดำน้ำออกมาเมื่อวานแล้วก็ไปต่อไม่ได้
จุดแอ่งกระทะตรงนี้ลึกสี่เมตรนะฮะ ใช่ค่ะมันจะลึกมากนะคะ
จุดนี้ทีมข่าวของเราบอกว่าลองสังเกตดูจะมีหินงอกหินย้อย
แล้วเหมือนกับหินงอกหินย้อยเหล่านี้เปลี่ยนกลายเป็นเหล็กไหล นี่ไงนี่ไง
หินจะเป็นสีนินสีดำอะค่ะคล้ายเหล็กไหลเยอะมากคุณผู้ชม
แต่คุณนัทพงศ์ทีมข่าวของเราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเหล็กไหล
ก็เลยไม่มั่นใจแต่บอกกับเราว่าสีคือคล้ายมากเป็นสีนินสีดำอะนะคะ
พระพิโมกปภัสโรประธานสำนักที่พักสงฆ์ถ้ำพระไสงาม
บอกกับนัทพงศ์ทีมข่าวของเราว่า เรื่องลี้ลับมีจริง ภายในถ้ำแห่งนี้นะ ครับ อืม
เรื่องเหล็กไหลมีจริง พอเรื่องเหล็กไหลมีจริงเนี่ยแหละ อืม
มันก็เลยกลายเป็นจุดหมายปลายทางของพระหรือว่าบุคคลทั่วไป
อยากจะเข้ามาเห็นหรือบางคนอาจจะแบบอยากได้
อยากได้เหล็กไหลในถ้ำนี้ด้วยซ้ำ
เป็นเรื่องปกติของคนไทยเรา เมื่อได้ยินคำว่าเหล็กไหลบ้าง
พญานาคบ้าง หรือเมืองลับแลบ้าง ก็จะมีความศรัทธามีความเลื่อมใส
ก็จะเดินทางมา เพื่อจะได้สัมผัส สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาเจตนา จะมา

เป็นพระอยู่ที่ที่พักสงฆ์ถ้ำพระไสงามในพื้นที่เนี่ยนะฮะแต่พระมนัสที่ติดเนี่ยท่านมาจากนครสวรรค์ ท่านธุดงค์มาแล้วมานั่ง ใช่ค่ะ
วิปัสมากรรมฐานที่นี่นะครับ ก็เลยทำให้คนมีมีคนตั้งคำถามว่าประมาณว่า คือท่าน
ค้างอยู่ด้านในน้ำท่วมออกมาไม่ได้ต้องไปช่วยกันเดี๋ยวรอฟังพระมณัฐ
ก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับนี่นะฮะถ้ำพระไซ
เราก็เลยไปถามผู้ที่เขา มีความรู้ด้านของเหล็กไหลนะ
เนรนแอร์จอมขมังเวศ บอกกับเรานะครับ
เนรนแอร์บอกว่า วัตถุที่ดูคล้ายเหล็กไหลที่ทีมข่าวของเราไปเจอในถ้ำพระไสงามที่พิศนุโลกเนี่ย
มันคือเหล็กไหลจริงเนรนแอร์บอกนะครับ
เพราะถ้ำแห่งนี้เมื่อสี่สิบปีก่อน
เนรนแอร์บอกว่าเขาก็เคยเข้าไปในถ้ำแห่งนี้เพื่อไปหาเหล็กไหล
ก็ไปเหมือนกับพระมณัฐที่ไปติดอยู่นั่นแหละนะครับ
ถ้ำพระไสงามเนี่ย เป็นถ้ำหนึ่งในประเทศไทยที่เหล่าบรรดานักศัยศาสตร์และพระเนี่ยเขารู้กันว่าถ้ำนี้มีเหล็กไหลอยู่ในถ้ำ
แต่หลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เนรนแอร์บอกว่าเขาไม่เจอเหล็กไหลนะฮะ
เมื่อสี่สิบปีก่อนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาไม่เจอนะแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมานะครับ
ส่วนตัวเชื่อว่าคงเป็นเพราะตัวเองไม่มีบุญวาสนาพอที่จะได้เหล็กไหล
มันอาจจะมีก็ได้แต่ว่าตัวเขาเข้าไปเขามองไม่เห็นเหล็กไหลที่อยู่ในถ้ำ
เนรนแอร์บอกว่าถ้ามีคนไปเจอ นะมีบุญไปเจอเหล็กไหลเนี่ย ค่ะ
การจะเอาเหล็กไหลออกมาได้เนี่ยคนคนนั้นต้องเป็นคนที่มีบุญวาสนาจริง
ต้องถือศิลป์ไม่กินเนื้อสัตว์เข้าไปเจอเหล็กไหลแล้วเนี่ย
หากเจอแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะออกมาได้ง่ายขั้นตอนก็ต้องเริ่มจากจุดเทียนลนเหล็กไหลก่อน
เนื้อของเหล็กไหลเนี่ยอ่อนตัวลงและต้องมีคาถาด้วยนะครับ
ต้องท่องคาถาไปด้วยจากนั้นจึงเอาวัตถุมาตัดเหล็กไหล
แล้วป้ายด้วยเลือดของหญิงที่เพิ่งคลอดลูกก่อนจะนำมาตัดเหล็กไหลนะฮะ
วัตถุเนี่ยต้องเอาไปทำแบบนั้นก่อน ถึงจะตัดเหล็กไหลได้แล้วทำให้เหล็กไหลที่ได้มาเนี่ยเกิดความขลัง
อันนี้ตามที่เนรนแอร์เขาบอกนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ำพระไสงามใช่นี่แหละถ้ำเนี้ยมี
เหล็กไหลมีจริง ผมยังต้องการแต่วันนั้นบ้าคลั่งต้องการเหล็กหลีกหลีกเลี่ยงเหล็กกระจายเหล็กประแสงกษัตริย์เหล็กน้ำผีน้ำพลอยพิธี

ฟ้าฟื้น นะฮะ มาทำเหล็กไหลไพดำเล่นเหล็กไหลไพดำ
เหล็กไหลมีจริงแต่บุญวาสนาผมไม่ถึง วาสนาไม่ถึง นะฮะเจอแต่มีปัญญาเอาได้ ทำไมครับ ก็เลยไม่เจอ เหล็กไหลที่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือมันมันเป็นเหล็กไหลจริงใช่ไหม และเป็นชนิดที่เรียก ว่าเหล็กไหลไฟดำ จริงครับ ครับ เหล็กไหลเลยฮะเหล็กไหลจริงครับ แต่ว่าบุญวาสนาเราไม่ถึง นะฮะคนเราอยู่ที่วาสนาอยู่ที่บารมี
ไม่ใช่ว่าอยากจะเอาเหล็กไหลไพดำโอ้โห ตามโบราณเขาเขียนไว้จริงเล่นเหล็กไหลไพดำจะไม่มีผ้าจะหุ้มหำว่างั้น เนี่ย เอาแล้ว แล้วอย่างที่เห็นคือเหล็กไหลจริงๆแล้วมันมีหลายประเภทหลายชนิด มันมีหลาย
อย่างมีหลีกหลีกหลีกเลี่ยงกระจายหลักในประแสงกษัตริย์เหล็กน้ำพีน้ำพลอยเพชรหินจินดาแต่ที่นี่ถ้ำเหล็กไหลมีจริงครับแต่บุญวาสนาเราไม่ถึง ทุก
วิธีเหล็กไหลก็ไม่เกิดความขลังค่ะต้องลนเทียนอะไรก่อนด้วยนะครับ
ต้องท่องคาถาก่อนด้วยถึงจะย้อยลงมาแล้วถึงจะต้องเอามีดที่มีอาคมอะไรไปตัดออกมาอีก
ท่านผู้ชมครับเราไปถามอาจารย์บุรพาพดุงไทยด้วยนะครับ
อาจารย์บุรพาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเหล็กไหลมีเหล็กไหลเยอะมากนะฮะ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราไปนะครับเวลามีเรื่องเหล็กไหลก็ไปถามอยู่หลายครั้ง
อาจารย์บุรพาบอกว่าวัตถุที่ชาวบ้านกับทีมข่าวของเราเจอในถ้ำพระไสงามเนี่ย
เราเอารูปให้ดู มันคือเหล็กไหลจริงๆ ทางด้านบนด้วยหรือว่าตามจุดต่างๆด้วยนะครับ
เหล็กไหลแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโคตรเหล็กไหลลักษณะคือมีสีดำ
ซึ่งเจอได้ตามถ้ำทั่วไปที่มีความชื้นหรือว่ามีน้ำขังอยู่
เหล็กไหลแบบนี้มักจะถูกนำมาทำเป็นส่วนประกอบในการสร้างพระเครื่อง
หรือว่าบดให้ละเอียด แล้วนำไปหล่อรวมกับแร่อื่นๆเพื่อสร้างพระพุทธรูป
คนที่จะเข้าไปหาเหล็กไหลต้องมีความรู้เบื้องต้นด้วยอย่างเช่นแหล่งที่อยู่ของเหล็กไหล
หรือวิธีการตัดเหล็กไหลซึ่งต้องขึ้นอยู่กับวิชาอาคมที่แต่ละคนได้รับการถ่ายทอดมา
อาจารย์บุรพาบอกกับเราว่า โคตรเหล็กไหลเนี่ย จะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับเหล็กไหลน้ำหนึ่ง
คือถ้าเป็นเหล็กไหลน้ำหนึ่งจะมีสีขาวจะสวยนะฮะใช้เป็นเครื่องประดับมีราคาแพง
ช่วยเสริมเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนี่นะฮะสีจะแตกต่างกันอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นโคตรเหล็กไหล จะเสริมเรื่องของความอยู่ยงคงกระพัน

เป็นอีกชนิดหนึ่งแล้วมันมันพอหาได้หาง่ายได้ง่ายถ้าเจอก็จะหินบางอย่างมันกลายสภาพก็จะเป็นพวกโคตรเหล็กไหล
ก็คือหาหาง่ายที่สุดก็บางทีถ้าเจอก็เจอเยอะ
ก็เจอเยอะ ก็เจอเยอะบางครั้ง นะ ครับ ทำไมถึงเรียกว่าโคตรเหล็กไหลครับ
เพราะมันเป็น เหล็กไหลมันก็เป็นหินนี่แหละเพียงแต่สภาพมันเป็น ต่างต่างกันไป
ขั้วเหล็กไหลมันก็เป็นหินดำชนิดหนึ่ง ซึ่งอ่ามันจะมีลักษณะเป็นก้อนเป็นมัด หลายอย่าง
มันก็เป็นอย่างนั้นแต่ก็หายากไม่ใช่ว่าหาง่ายไม่ใช่ว่าอยู่เดินไปในถ้ำไหนแล้วจะเจอ
ไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นก็หายากเหมือนกันหายากเหมือนกันแต่พอหาได้
ได้มาก็เอามา ติดตัวเลยก็ได้มาห้อยติดตัว
เหล็กไหลก็ยังมียอดของมันซึ่งหายากอีกเป็นยอดของโคตรเหล็กไหลมันก็จะมีลักษณะสวยงาม
ทีนี้โค้เหล็กไหลถ้าได้มาที่เขาก็จะเอามาผสมเป็นมวลสารเพื่อจะสร้างพระพวกนี้
ใช่พระพุทธหรือว่าเป็นเครื่องล้างของขังอะไรพวกนี้
นี่ฮะค่ะหนึ่งในถ้ำของประเทศไทยที่ได้รับการกล่าวขานเรื่องของเหล็กไหลภายในถ้ำ
ใช่ค่ะแต่คุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะภายในถ้ำแห่งนี้เนี่ย
ไม่ได้ถูกพูดถึงเฉพาะเรื่องของเหล็กไหลนะคะ ถ้ำพระไทรงามที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ ครับ
คือเริ่มต้นเรื่องที่เราต้องนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำนี้ก็แน่นอนอย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าวกันไป
ก็คือพระมณัฐเขมโกอายุสี่สิบหกปีไปติดอยู่ในถ้ำห้าวันสี่คืน
กู้ภัยช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนำส่งโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แต่ประเด็นคือภายในถ้ำเนี่ยหนึ่งมีเรื่องเหล็กไหลที่เราเล่าไป
นี่เป็นวันที่กู้ภัยไปเจอพระมณัฐ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะที่พระมณัฐเข้าไปเกี่ยวกับเหล็กไหลหรือไม่
เคยศูนย์หายเคยหลงในถ้ำแห่งเนี้ยหลายต่อหลายรูป หรือเขาเชื่อว่าในถ้ำแห่งเนี้ยมีเมืองลับแหล่ ครับ
อืมมีเมืองลับแลอยู่ในถ้ำหรือมีความเชื่อว่าโอ้โหถึงขั้นมีพญานาคปกปักรักษา
ครับ คือเรื่องราวของถ้ำแห่งเนี้ยมีหลายมุมหลายมิติจริงๆนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวพระมนัสจะมาตอบคำถามว่าทำไมต้องเข้าไปในถ้ำแห่งนี้
ครับ ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายบุญหล่อพงขวาน้อยหรือลุงหล่ออายุหกสิบเก้าปี
เขาอยู่หมู่บ้านใกล้ใกล้กับถ้ำนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ ยี่สิบเก้าปีแล้วอะค่ะ ลุงหล่อบอกว่าโอ้โหเนี่ยนะผมเนี่ยเป็นคนบุกเบิกสำรวจถ้ำพระไทรงามมาแล้ว
ฮะ ลุงหลอนเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ชีปะขาวแนะนำว่าถ้าอยากบรรลุธรรม

ไปนั่งวิปัสนาในถ้ำที่มีลำทานน้ำไหลผ่าน
สภาพภายนอกต้องเป็นภูเขาหินปูน
หล่อบอกว่าในช่วงเวลานั้นก็พยายามที่จะเดินทุดงไปเรื่อย
จนไปถึงถ้ำพระไสงามมีแต่ป่ารกนะคะ
ถ้ำนี้คล้ายกับที่ชีปะขาวมาบอกเลยตอนที่นั่งสมาธิแล้วเห็น
หล่อบอกว่าก็เลยเข้าไปไปนั่งวิปัสนาภายในถ้ำครับ
หล่อบอกว่าโอ้โหสมัยก่อนอะความรู้สึกตอนที่เข้าไปนั่งวิปัสสนาในถ้ำแห่งนี้เนี่ยนะ
เหมือนหลุดไปอีกมิติหนึ่งเลยนะคะ
คือนั่งวิปัสนานั่งสมาธิเหมือนกับอยู่ดีกลายเป็นเมืองลับแลไปเลย
แล้วเต็มไปด้วยเพชรนินจินดาเต็มถ้ำไปหมด
ตัดสินใจศึกดีกว่าแล้วก็มาทำมาหากินใช้ชีวิตปกติดีกว่า
เพราะเชื่อว่านี่คือแผ่นดินธรรมตามที่ชีปะขาวมาบอก
ก็เลยพอศึกออกมาทำมาหากินอื่นเนี่ย
ก็เลยบอกคนอื่นว่าลุงเนี่ยบุกเบิกคนแรกนะที่ถ้ำนี้
ลุงก็เลยมีเรื่องเล่าให้กับชาวบ้านว่าถ้ำนี้มีสิ่งลี้ลับอะไรบ้าง
พอมาถึง ปีพศสี่สิบก็เป็นเหตุบังเอิญที่ทุกอย่างขัดข้องไปหมด
ผมก็เลยได้รับแรงบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในถ้ำนะฮะ
ให้ผมศึกออกมา มาสร้างบารมี มาทำคุณงามความดีเนี้ย
อย่างที่ทำเนี่ยถ้าผมไม่มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่เกิดทุกคนก็ไม่รู้จัก
ในนิมิตคุณลุงเห็นอะไรบ้างในสถานที่แห่งนี้ โอ้ยถ้า
ถ้าผมพูดนะฮะ ถ้าผมพูดมามันสลับซับซ้อนมีเยอะมาก
แม้กระทั่งเหล็กไหลนี่ก็เห็นขุมทรัพย์สมบัติอยู่ภายในถ้ำนี่ก็เยอะ
ไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวนะ
แล้วก็ พวกร่างทรงร่างทรงพวกไอ้ลูกศิษย์ลูกหามาก็บอกว่าโอ้โหมโหฬาร
คุณผู้ชมเห็นที่ไหล่ของลุงหล่อไหมคะ

ดิฉันต้องสะกิดถามคุณภาคภูมิว่าเราไม่ได้ทำกราฟิกเป็นผีเสื้อไปเกาะไหล่ลุงใช่ไหมนะ

นี่ ลุงก็นั่งคุยไปเรื่อยผีเสื้อเกาะไหล่ไปเรื่อย
แต่ว่าธรรมชาติแถวนั้นเนี่ยสุดยอดเลยนะผีเสื้อมันเนี่ยมาเกาะไหลอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยถามลุงเกี่ยวกับเรื่องของพระมณัฐนะคะที่ไปติดในถ้ำพระไสงามอะนะ

หล่อก็เลยบอกว่าก็ขออนุญาตตั้งข้อสังเกตแบบนี้ก็แล้วกันพระมณัฐอาจจะไปทำอะไรผิดกฎหรือเปล่า
หรือว่าระหว่างนั่งวิปัสนากรรมฐานมีจิตคิดอยากจะครอบครองเหล็กไหลหรือเปล่า
ก็เลยถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในถ้ำลงโทษ
หล่อเชื่อว่าสาเหตุที่น้ำท่วมทางออกถ้ำทั้งทั้งที่อยู่ในช่วงหน้าแรงแบบนี้เนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ว่าพระมณัฐไปหยิบจับเหล็กไหล

อันนี้ลุงหล่อตั้งข้อสังเกตเฉยนะคะ
อาจจะไปหยิบจับเหล็กไหลแล้วปู่พญานาคที่ปกปักรักษาในถ้ำที่ดูแลเหล็กไหลอยู่
พ่นน้ำออกมาทำให้น้ำท่วมปิดทางเข้าออกถ้ำ
แล้วก็เป็นจุดที่แคบเป็นแอ่งน้ำด้วย

ไม่แน่ใจว่าเป็นการลงโทษพระมณัฐหรือเปล่าอะค่ะ

ด้วยพลานุภาพด้วยชายานุภาพพลานุภาพของ ปู่นาคราชเนี่ย

เห็นไหมครับว่าน้ำไหลมาเพียงนิดฝนตกเพียงสามครับเป็นไปไม่ได้ครับ
พระที่มาลอยบกตรงนี้ตายหลายองค์แล้วก็มี
เพราะว่าเป็นพลานุภาพของปู่นคราช
เป็นน้ำเป็นคืนมาบางรูปบางองค์
หน้าอก ถลอกปอกเปิกหมด
ผมอยู่นี่ผมบอกว่าท่านมาปฏิบัติธรรมเพื่อละความทุกข์ใช่ไหม
ทุกขสัจจะ เพื่อจะออกคลายความทุกข์
เมื่อพวกคุณมีกิเลสมีตัญหามีความอยากอยู่ได้
พวกคุณก็จะได้รับบทเรียนอย่างนี้แหละ
นี่เป็นสิ่งที่ลุงหล่อตั้งข้อสังเกตนะฮะ

ไปเจออยู่จุดหนึ่งเจอฤษีตนหนึ่งเขานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่เนี่ย
แต่เป็นจุดที่น้ำไม่ท่วมนะ อืม
แต่จุดที่พระมณัฐท่านไปนั่งสมาธิวิปัสสนาอยู่เนี่ย

ต้องดำไปช่วยแล้วก็พากันดำน้ำออกมา

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา ไปเจอกับพระมณัฐนะครับเพื่อจะสอบถามกันหน่อย
ข้อสังเกตการตั้งข้อสันนิษฐานว่าพระมณัฐที่ต้องติดถ้ำออกไม่ได้เนี่ย
หยิบจับเหล็กไหลจะไปครอบครองเหล็กไหลหรือเปล่า
ไม่ได้มานั่งสมาธิมานั่งวิปัสนากรรมฐานอะไรหรอก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำเลยไม่พอใจหรือเปล่านี่คือพระมณัฐนะครับ
ท่านออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับหลังจากเข้าโรงพยาบาลอยู่วันหนึ่งนะครับ
ร่างกายแข็งแรงแล้วหมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้
เตรียมจะเดินทางกลับวัดที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วบอกว่าจะตั้งใจจะไปหาโยมแม่ด้วยเพราะว่าหลังออกมาจากถ้ำเนี่ย
พระมณัฐบอกว่าได้ทราบข่าวว่าโยมแม่ท่านก็เป็นห่วงจนล้มป่วยเลย
ตอนที่มีข่าวว่าพระมณัฐติดอยู่ในถ้ำ
พระมณัฐบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
จุดประสงค์ตั้งใจจะเข้าไปในถ้ำพระไสงาม
คือไปปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้บรรลุ
ซึ่งถ้ำนี้เงียบสงบไม่มีสิ่งรบกวนทำให้สั่นคลอน
ไม่มีสิ่งเยาวยวนภายนอกยืนยันว่าไม่ได้เข้าไป
เพื่อต้องการเหล็กไหลจริงหรือไม่ได้ต้องการ
ไปหยิบจับสิ่งอะไรออกมาที่สำคัญก็คือ
ตัวพระมณัฐบอกว่าไม่รู้จริงนะครับว่า
ด้านในมีของขลังอะไร แล้วก็ไม่ได้สนใจ
เรื่องพวกนี้ด้วย มองว่าเรื่องของเหล็กไหล
ก็คือก้อนหินธรรมดาก้อนหนึ่งเท่านั้น
เราก็ไปปฏิบัติเพื่อให้ให้ถึงอ่า
เป็นความเข้าใจผิดครับเพราะว่าทุกถ้ำดีหมด
ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของแต่ละรูปต่างหาก
ความตั้งใจแต่ละรูปมันไม่เหมือนกันไง
คืออย่างของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องการเข้าไปปฏิบัติธรรมเพียงอย่างเดียว

ก็คือการเข้าไปปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะให้จิตของตัวเอง
พ้นจากพันธนาการจากพวกกิเลสตัณหาและความยึดติดทั้งปวง
จึงบอกว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือสถานการณ์จริง
ที่อาจารย์ไม่ได้คาดคิดคำนวณมาก่อน
คุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามพระมนัส อ่าแล้วอย่างนี้ ค่ะ
หลวงพ่อคิดว่าติดถ้ำเพราะอะไร พระมณัฐบอกว่า คงเป็นเพราะคาดการผิดพลาด
คือก่อนจะเข้าไปในถ้ำเนี่ยท่านเข้าไปสามเมษายนนะฮะตอนที่ทุดงมาจากนครสวรรค์เนี่ย
พระมณัฐบอกว่าได้ตรวจสอบข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะครับ
พบว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในไทยแต่ว่ามาทางแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ไม่คิดว่าส่วนหางของพายุมันจะเคลื่อนมาทางฝั่งจังหวัดพิศนุโลกด้วย
ตอนที่อยู่ในถ้ำขณะที่นั่งสมาธิอยู่ก็เห็นแล้วว่ามีน้ำเนี่ยมันไหลแรงมา
แล้วมาเยอะผิดปกติด้วย ก็เลยส่องไฟดู ถึงรู้ว่าโอ้โหน้ำกำลังท่วม ค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าน้ำท่วมแน่นะฮะออกไม่ได้แน่ก็เลยรีบเก็บข้าวเก็บของ
แล้วก็เตรียมที่จะเดินออกจากจุดวิปัสสนาเพื่อไปหาพื้นที่สูง
จนเจอจุดที่สูง คือพ้นแอ่งกระทะลึกสี่เมตรไปเนี่ยมันมีเนินสูงอยู่ยี่สิบเมตร
ที่ดำไปแล้วไปเจอเนี่ยนะครับที่ว่าท่านไปกอดกับกู้ภัยแล้วก็ ขอบอกขอบใจกันที่ตามมาช่วยเจอเนี่ยนะครับ
ตรงจุดเนี้ยเนี่ยฮะตรงเนี้ยเป็นจุดที่สูงยี่สิบเมตร พระมนัสบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ย
มั่นใจแล้วว่ายังไงก็ออกจากถ้ำไม่ได้แน่ น้ำมาเยอะท่วมเยอะเหลือเกิน
ก็ตั้งสติแล้วก็วางแผนแล้วก่อนจะเข้ามานั่งวิปัสนาด้านในเนี่ย
เตรียมพวกของที่จะฉันเนี่ยมาพอสมควรนะฮะก็แบ่งแบ่งอาหารแบ่งน้ำดื่มเอาไว้
กะว่าจะฉันให้ได้ในช่วงที่วิปัสนาอยู่ในถ้ำเนี่ยหนึ่งเดือนนะฮะ
ก็เอามานะเผื่อว่าอาจจะติดถ้ำนานกว่านั้นนะฮะก็เลยเอามาเผื่อ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเวลาผ่านไปมันก็บึ้มเลยมันมาเยอะเลยมาเยอะเลย
พอมาเยอะเลยกว่าเราจะคายออกหมดน่ะ

ที่เรานั่งเข้าชานอยู่เนี่ยมาล็อกเนี่ย
มันบึ้มเข้ามาเนี่ยเราก็ส่องไฟ
น้ำมันน้ำมันเยอะเก็บของ
เฉพาะเก็บของประมาณห้านาที
แล้วก็ที่ออกว่าปีนป่ายมาเนี่ย

กว่าจะมาถึงโถงล่างที่เป็นทางออกเนี่ย
ทางมันคดเคี้ยวมันไม่ได้เป็นทางเรียบอย่างนี้นะ
มันขุขะขุขะมันก็หินซับหินซ้อนอะไรอย่างนี้

นี่ฮะสุดท้ายก็ไปช่วยกันออกมาได้นะครับ
พระมณัฐยืนยันว่าไม่ได้ไปแตะต้อง

เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติที่มานี่แหละ
กะเวลาผิดพลาดหน่อยเรื่องของพายุที่ซัดเข้ามานะครับ
ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่ากังวลอะไร
มองว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ยถ้าต้องไปจริง

ก็คงต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพต่าง
ให้รอบครอบมากขึ้นอันนี้พระท่านบอกนะฮะ ค่ะ